ช่วงนี้เรามาดูเรื่องปัญหาการจอดรถกันหน่อยคุณผู้ชมนะครับ
มีผู้เสียหายเขาแอบถ่ายคลิปแล้วก็มาเปิดเผยมาโพสต์ให้ได้ดูกันนะฮะ
แล้วก็มีคนเอารถไปจอดขวางทางเข้าที่ดินของเขา
แต่ว่าเป็นการจอดลักษณะเหมือนเป็นการจอดริมถนนนะครับ
เขาบอกว่านี่มันขวางที่เขาเขาไม่พอใจ
เอาน้ำโครนเอาเศษดินเศษหินไปสาดใส่รถกว่ายี่สิบคันคุณผู้ชม
แล้วเอายางรถไปวางบนหน้ารถเขาด้วย
บอกว่าต้องการจะเตือนว่าไม่ให้มาจอด
เคยด่าหนู มาแล้วค่ะ นะฮะ
นี่ฮะ ไป ชมนะฮะ คันแดงนะ คะเป็นเหยื่อรายแรก
ถ้าหนูเดินลงไปเขาจะแบบวิ่งมาใส่หนูไหมเนี่ย
เพราะว่าเขาเขาเคยแบบว่าเคยด่าหนู
มาแล้วค่ะ คันแดงนะคะ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่สาดน้ำดินจะไม่ติดเยอะ

จังเลย สนุกจังเลย

ท่านรองค่ะหนูสงสารเขา
ถ้าเป็นรถหนูจอดตรงนี้รถหนูก็โดนค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะวันนี้
นะคะเนี่ยค่ะกำลังสาดอยู่เลย โอ้โหโครนเต็มเลยนะ
ใช่ เนี่ยลักษณะคือมันเป็นที่ดินเปล่านะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
แล้วรถก็คือจอดริมถนน ไม่ได้ไปจอดบนที่ดินของคุณป้า อืม ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้เป็นลักษณะที่เป็นบ้านเป็นอาคารอะไรที่แบบ คือไม่ได้มีคนอยู่อาศัยนะฮะนะครับ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่น้องผู้หญิงเขาถ่ายนะฮะรถโดนสาดใส่เนี่ยกว่ายี่สิบคัน
สภาพแบบนี้คุณผู้ชมโครนเต็มหน้ารถไปหมดเลยคือสังเกตดีดีอย่างที่เราบอกคุณผู้ชม
ด้านในเป็นที่ดินเปล่า รถเขาจอดอยู่ริมถนนในซอย เรียกว่าซอยอดุลยามราม
ฝั่งชุมชนกังสดานตะบนในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น นะฮะ
แถมยังนั่งคอยต่อว่าคนที่เอารถไปจอดคุณป้าก็จะไปว่าเขาตลอดเลยนะครับ
ที่ตรงนี้เนี่ยผู้โพสต์เขาบอกว่าก็ใช้เป็นที่จอดรถแบบนี้มานานหลายปี
ก่อนที่คุณป้าคนนี้จะนำป้ายไปตั้งเอาไว้ว่าห้ามจอดรถเนื่องจากบังที่ดินของตนเอง
ซึ่งรถของเธอก็ถูกสาดโครนมาแล้วเช่นกันเนี่ยฮะ
จะมียางรถไปตั้งหน้ารถเขาแบบนี้เลยนะครับล่าสุดวันนี้ตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปเจอคุณป้า ชื่อว่านางอุ่นจิตภักดีไทยอายุ หกสิบเจ็ด เป็นเจ้าของที่ดิน
ยืนยันยืนยันในความบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นไม่ยอมรับว่าเขาก่อเหตุ
ทำให้เจ้าหน้าที่ก็เชิญตัวไปที่โรงพักไปที่สพเมืองขอนแก่น
ลงบันทึกประจำวันนะครับพนักงานสอบสวนก็สอบประคำเบื้องต้น
อุ่นจิตก็บอกว่าที่ทำลงไปเนี่ยเขาโกรธโกรธที่เจ้าของรถเนี่ย
นำรถไปจอดริมถนนปิดที่ดินของตัวเอง นะฮะก็เลยนำโครนนำดินทรายขยะไปเทใส่ซะเลย
นะในที่จอดในจุดดังกล่าวแล้วการที่เอาล้อรถไปวางเอาไว้บนฝากระโปรงเนี่ย
การเตือนสติเตือนสติของเจ้าของรถเป็นการแจ้งให้ทราบว่า
อย่าไปจอดขวางที่ดินของเขา นะฮะแต่ว่าจากการลงพื้นที่เนี่ย
การจราจรหรือว่าทางเข้าที่ดินนะครับเหตุการณ์นั้นเนี่ย
เกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนยาวมาถึง เจ็ด ธันวาคม

การที่เจ้าทุกข์ตัดสินใจแจ้งความกับนางอุ่นจิตก็บอกว่า
ต้องการจะดำเนินคดีเรื่องของทำให้เสียทรัพย์ประพฤติตนวุ่นวาย

แล้วก็จะเรียกทุกฝ่ายมาสอบประคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หนึ่งในผู้เสียหายเขาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะนางสาวกนกวรรณสุนทองห้าวอายุยี่สิบเอ็ดปี
นักศึกษาชั้นปีสามมหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาบอกว่าเขากลัวนะ
กลัวที่จะไปแจ้งความไม่กล้านะตอนแรกไม่กล้าแจ้งความ
แต่น้องเขาบอกว่าต้องแจ้งความเพื่อความถูกต้อง
เพราะเขามีหลักฐานชัดเจนมีภาพถ่ายมีคลิปภาพ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่ารถเขาได้รับความเสียหาย
เขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้ผู้เสียหายคนอื่นมาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้มาอีก
นอกจากนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ได้รับการเปิดเผยจากผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่เจอพฤติกรรมของป้าอุ่นจิตเนี่ยนะในระยะเวลาสองสัปดาห์
นำคลิปเหตุการณ์ตอนที่คุณป้าอุ่นจิตคนนี้คาดว่าใช้ดินสอพอง
อยู่ดีไปเขียนรถที่จอดอยู่อะ แล้วเขียนรอบคันเลย
แล้วก็มีคลิปบางช่วงบางตอนเจ้าของรถคุยกับคุณป้าอุ่นจิต
ที่นำโครนไปสาดเอาดินสอพองไปเขียนรถอะนะ
คุยพยายามจะคุยพยายามจะเจรจาแต่สุดท้ายไม่ได้ข้อยุติ
เพราะว่าป้าอุ่นจิตเขายืนยันว่าเขาทำถูกต้องเขาไม่ได้ผิดอะไร
ก็คุณมาจอดรถขวางอะไรแบบนี้
หญิงที่นำคลิปมาเปิดเผยเขาบอกว่ารถทุกคันเนี่ยไม่ได้ไปจอดในที่ของคุณป้าอุ่นจิตเลย
เพียงแต่ว่าไปจอดอยู่ริมถนนหน้าที่ดินของป้า
คิดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณป้าเนี่ยเกิดความไม่พอใจ
ตามที่เห็นมาระยะเวลาสักประมาณสองสัปดาห์
รถที่ไปจอดคุณป้าก็สาดโครนใส่
วางยางที่หน้ารถกันบ้างก็เป็นสิบสิบคันนะฮะ
คุณป้าก็จะบอกว่ารถทุกคันที่ไปจอดเนี่ย
เป็นการกีดขวางการทำงานของรถก่อสร้าง
ที่จะเข้าไปทำงานในที่ของคุณป้า

แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่เข้าไปแก้ปัญหาด้วย
ก่อนที่จะเกิดเรื่องราวมันลุกลามบานปลายมากกว่านี้นะครับ อืม